เรายังคงติดตามกันต่อนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้
พ่อแม่ของน้องไตตันมีการจัดพิธีชาปนกิจศพ
คือเผาศพน้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เช้านี้ครอบครัวของน้องได้มีการเก็บอัฐิ
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้อง
แต่ครอบครัวบอกว่าจะไม่มีการนำกระดูกน้องไปลอยอังคาร
เพราะว่ากลัวว่าน้องจะหนาวก็เลยจะนำไปฝังใต้ต้นโพใหญ่แทน
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้จากคุณทัศนัยโค้ทอง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากหัวช้าง
วัดหัวช้างจังหวัดลบบุรีเชิญค่ะ

ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมครับพิธีการเก็บเท่าอาถิของน้องไทตันนั้น
เสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมารวมทั้งเรื่องของการทำบุญด้วยนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่น้องเสียชีวิตมาจนถึงตอนนี้
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าน้องไม่เคยมาเข้าฝันให้เห็นเลยครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาครับ
พ่อแม่และครอบครัวของน้องไทตันนั้นได้เดินทางมาที่วัดหัวช้างนะครับ

โดยมีการนำผลไม้ไปวางเรียงกันเป็นรูปร่างของมนุษย์นะครับ
โดยเอามะพร้าววางเป็นศีรษะอ้อยนั้นทำเป็นแขนกับขา
กล้วยทำเป็นนิ้วมือนิ้วเท้าน้ำตาลเป็นลำตัว
แล้วก็เหรียญบาทสามสิบสองเหรียญวางเรียงกัน
เพื่อให้น้องนั้นไปเกิดที่พบภูมิใหม่ครบสามสิบสองนั่นเองครับ
เป็นตามความเชื่อของคนโบราณที่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แล้วก็เป็นการทำพิธีแปรทาสเป็นการทำบุญต่อบุญ
นำของที่นำมาเข้าพิธีนั้นไปทำบุญต่อให้คนนั้น
นำไปทำเป็นอาหารเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อไปครับ
โดยพ่อกับแม่ทำการพรมน้ำอบนะครับโรยดอกไม้
แล้วก็จุดทูปคนละหนึ่งดอกเพื่ออุทิศตั้งจิตอธิษฐาน
เพื่อให้วิญญาณของน้องนั้นไปสู่พบภูมิที่ดีครับ
พระสงฆ์สี่รูปสวดพิจารณาสังขาร
เพื่อสอนคนที่อยู่ให้ตรงกับชีวิตเรื่องของ
การเกิดการตายแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น

หลังจากนั้นก็เป็นการถวายใส่บาทพระถวายอาหาร
น้ำดื่มปัจจัยให้กับพระสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

แล้วก็มีการนำเท่าอาทิตนั้นไปทำบุญที่สารากันต่อไป
โดยทางครอบครัวตั้งใจว่าจะไม่นำเท่าอาทิตนั้นไปลอยอังคาร

โดยตั้งใจว่าจะนำเท่าอาทิตนั้นไปฝังใต้ต้นโพใหญ่
ที่วัดแห่งใดแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
เพื่อให้น้องนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขในพบภูมิที่ดีต่อไป
และหลังจากที่ครอบครัวนั้นจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ทางพ่อกับแม่ของน้องไทตันนั้น
จะทำการบวชชีพรำให้กับน้อง ห้าถึงเจ็ด วันตามความตั้งใจ
โดยจะเป็นการลาพักร้อนแล้วก็เป็นการขออนุญาตที่ทำการไป
ต้องการจะทำบุญตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกชายอันเป็นที่รักนะครับ
โดยพ่อกับแม่เปิดเผยว่าตั้งแต่น้องเสียชีวิต
อยากจะฝันเห็นน้องสักครั้งอยากจะพูดคุยกับน้อง
แต่ว่าน้องนั้นไม่เคยมาเข้าฝันให้เห็นเลย
นั่นแสดงให้เห็นว่าน้องนั้นมีบุญแล้วก็น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับทางด้านของแม่ของน้องไทตันนั้น
หลังจากนี้ก็จะเดินทางกลับเข้าไปทำงานที่ร้านอาหารเหมือนเดิม
แต่ว่าแม่นั้นไม่สามารถกลับไปทำงานที่สาขาเดิมที่โรบินสันลบบุรีได้
จากว่ายังทำใจไม่ได้ไม่อยากเห็นเหตุการณ์ซ้ำในพื้นที่เกิดเหตุอีก
จึงมีการขอย้ายไปทำงานที่สาขาใหม่ที่บิ๊กซีลพบุรีแทนครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดจากวัดหัวช้างนะครับผมทัศนัยโค้ทองรายงานครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยโค้ทองแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
นั่นเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะคะคุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้เนอะ
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็ตามกันต่อนะคะ ในทุกช่วงข่าวจากทางไทยรัฐด้วยนะคะ